ทีนี้คุณผู้ชมมีอีกเรื่องหนึ่งที่เราตาม

กรณีที่กล้องวงจรปิดจับภาพได้
นายภัยบูลเป็นเพื่อนบ้าน
ขับรถไปชนเพื่อนบ้านอีกคนนึง
ก็คือนายสุพรรณจนทำให้นายสุพรรณเสียชีวิตนะคะ
นายสุพรรณเขาเป็นนายช่างโยธา
แล้วหลังจากนั้นผู้ก่อเหตุก็หลบหนีไป
ใช่ค่ะเพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นชัดเลย
ถอยมาตั้งลำแล้วก็ชนขณะที่เพื่อนบ้านรดน้ำต้นไม้อยู่
ทีนี้ค่ะล่าสุดความคืบหน้าในเรื่องนี้
ผู้ก่อเหตุติดต่อเข้ามอบตัวแล้วเมื่อเช้าที่ผ่านมานะคะ
หลายคนอยากรู้ว่าที่ต้องทำขนาดนี้มันเป็นเพราะอะไร
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวฟังผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
ตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่คุณสุชาดาสิริคงนะคะ
เกาะติดการรายงานอยู่ที่สถานีตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ค่ะที่สพพระนครศรีอยุธยานะคะนายภัยบูล
ผู้ต้องหาขับรถพุ่งชนเพื่อนบ้านเสียชีวิตค่ะ
ที่ขณะที่กำลังยืนลดน้ำต้นไม้อยู่บริเวณหน้าบ้านนะคะ
ได้เดินทางเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ

บอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับราวตากผ้าที่ตากอยู่บริเวณหน้าบ้าน
แต่เป็นเพราะว่าถูกผู้เสียชีวิตนั้นถักถาง
แล้วก็ดูถูกเรื่องการเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างมานานหลายปีค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะนายภัยบูลสางสารอายุห้าสิบหกปี
ผู้ต้องหาขับรถเก๋งพุ่งชนนายสุพรรณญาติบรรทุงอายุห้าสิบเจ็ดปี
นายช่างโยธาเพื่อนบ้านหมู่บ้านกรุงศรีซิตี้เสียชีวิตค่ะ
ที่ขณะยืนรดน้ำต้นไม้บริเวณหน้าบ้าน
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา
ได้เข้ามอบตัวที่สพเมืองพระนครศรีอยุธยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
หลังจากที่ไปหลบหนีอยู่ที่อำเภอแม่กรองจังหวัดสมุทรสงคราม
และกำนันที่เป็นพี่ชายนะคะแล้วก็ลูกชายได้พาเข้ามามอบตัวในวันนี้
โดยนายภัยบูลให้การรับสารภาพค่ะว่าก่อเหตุพุ่งชนนายสุพรรณจริง
เนื่องจากบันดาลโทษะทำไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบ
ซึ่งไม่เกี่ยวปมกับการตั้งราวตักผ้าบริเวณหน้าบ้าน
แต่เป็นความแค้นเคืองจากปัญหาความขัดแย้ง
สมัยที่เป็นคณะกรรมการหมู่บ้านในอดีต
โดยที่ผ่านมานะคะมีปัญหาส่วนตัวกับผู้เสียชีวิตมาโดยตลอด

ซึ่งนายสุพรรณมักเปิดปิดบ้านประตูเสียงดังทำอะไรเสียงดังโครมคลาม
จอดรถวางสิ่งของวางสิ่งกีดขวางบริเวณหน้าบ้านตลอด
จนเมื่อวันที่เกิดเหตุนะคะตนเองเดินออกไปบริเวณหน้าบ้าน
เพื่อที่จะไปรับจ้างขับรถแกะแต่กลับถูก
ผู้เสียชีวิตฉีดน้ำมาใส่ทางตน
พอตนเองมองหน้าก็ผู้เสียชีวิตก็มองกลับมา
แล้วก็ยักษ์คิ้วใส่ให้ตนจึงโมโหมาก
นำซ้ำตอนที่ขึ้นรถแล้วผู้เสียชีวิตยังหันหน้ามายักคิ้วใส่อีก
จึงเกิดอารมณ์ชั่ววูบและตัดสินใจขับรถพุ่งชนอย่างแรงค่ะ
ซึ่งถ้าหากย้อนกลับไปได้จะไม่ทำเด็ดขาด
หลังจากที่ก่อเหตุแล้วผู้ต้องหานะคะก็ยอมรับค่ะว่า
เดินทางไปหาเพื่อนหาญาติแล้วก็เห็นจากข่าวแล้ว
สงสารภรรยากับลูกจึงขอติดต่อเข้ามาขอมอบตัวในวันนี้ค่ะ
ขณะที่เข้ามอบตัวนั้นผู้ต้องหาก็บอกค่ะว่า
ตอนนี้ยังอยู่ในอาการเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พูดเพียงสั้นค่ะว่ากราบขอโทษผู้เสียชีวิต
ส่วนสาเหตุนั้นไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดอีกค่ะ
ขอให้เป็นทางตำรวจชี้แจงค่ะ ผมเกิดมาก็ไม่เคยทำแบบนี้เสียใจและขอโทษนะครับ ผมรับกรรมครับ ครับ พี่พี่อยากจะไป
ขมาศพอะไรไหมครับ ตอนนี้ผมรู้ว่าผมก็รู้จักครอบครัวดีแต่ว่าผมผมผมยังไม่ได้ มันพลั้งยังไงครับวันนั้นถามจริงๆครับ ไม่รู้หรอก ผมไม่เคยทำแต่ว่ามันทำมาได้ไงวันนั้นขอโทษสังคมด้วยครับ ขณะที่นางสาวปานกมลรัศมีภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะ
เดินทางมาพบร่วมกับสพพระนครศรีอยุธยา
เพื่อขอให้ตำรวจคัดค้านการประกันตัว
พร้อมกับระบุว่าทำใจให้อภัยผู้ก่อเหตุไม่ลงจริง
เพราะไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันมาก่อน
ไม่รู้ผีบ้าสาตานตนไหนมาสิงให้ทำได้ถึงขนาดนี้
หลังจากนี้ตนต้องเป็นเสาหลักของครอบครัวดูแลลูกชายวัยสิบเอ็ดขวบเพียงผู้เดียว

ส่วนกรณีที่ผู้ก่อเหตุนั้นระบุว่าทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ

เพราะว่าจากกล้องวงจรปิดแล้วก็เห็นได้ชัดค่ะว่า
ผู้ก่อเหตุตั้งใจชนสามีของเธอจริงค่ะ
คุณจะสำนึกผิดแต่คืนกลับมาได้ไหม สิ่งที่มันทำไปแล้วมันคืนกลับมาได้ไหมอะไรล่ะคะที่มันจะ
กลับมา ถ้าให้หนูบอกหนูก็คือผู้หญิงกับเด็กตัวเล็กๆหนูก็อยากคัดค้านการประกันตัวเพราะหนูก็กลัวว่าหนูไม่ปลอดภัย
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกประเวทศรีนาค
ผู้กำกับการสพพระนครศรีอยุธยานะคะระบุค่ะว่า
เบื้องต้นได้แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ซึ่งผู้ต้องหาเองนะคะก็ยอมรับเขาว่าเจตนาชนจริง

เนื่องจากเป็นเพื่อนบ้านกันมีกระทบกระทั่งกันเล็กน้อยหลายปี

จากการที่ผู้เสียชีวิตเคยมาจอดรถ
ตั้งราวตากผ้าล้ำหน้าบ้านของตัวเอง

แล้วก็บางครั้งก็พูดดูถูกว่าเป็นแค่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างด้วยค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ซึ่งทางผู้เสียหายผู้ต้องหาเองก็บอกค่ะว่า
วันนี้ขอปฏิเสธการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ซึ่งดิฉันเองนะคะก็ได้พูดคุยกับผู้ต้องหา
ผู้ต้องหาก็บอกเขาว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยทำไม่เคยก่อเหตุแบบนี้มาก่อน
แต่ก็ยอมรับเขาว่ารู้จักกับผู้เสียชีวิตมานานหลายปี
แล้วก็รู้ค่ะว่าญาติก็ไม่ให้อภัยแล้วก็จะไม่ยกโทษให้อย่างแน่นอน
หลังจากนี้ก็ต้องรับกรรมที่ก่อขึ้นหลังจากนี้
สำหรับในวันพรุ่งนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะนำตัวผู้ผู้ต้องหานั้นไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นขั้นตอนต่อไปค่ะ คุณนะคะคุณสุชาดานะคะรายงานให้เราได้ทราบกันหลังจากที่ผู้ต้องหาเนี่ยมอบตัว เรียบร้อยแล้วด้วยนะ คะ ครับ ครับ ใช่ก็ ถือว่าเป็นเหตุสลดนะฮะเรื่องราวในสังคมที่ต้องใจเย็นๆกันหน่อยแล้วก็ต้องระงับสติอารมณ์ไว้เนี่ยโดย เฉพาะการเป็นเพื่อนบ้านกันด้วยนะ อืม ค่ะ